เรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับพาดหัวหนังสือพิมพ์ยังบอกว่า
ใต้ยังอ่วมน้ำทะลักจมบาดาลเราตรวจสอบกันหลายพื้นที่หน่อยนะครับ ใช่ค่ะที่พัทลุงโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณรอบๆริมทะเลสาบสงขลาทะเลสาบสงขลานี่ค่อนข้างใหญ่นะคะประกอบด้วยหลายอำเภอด้วยกันนะคะและ
นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้ตกต่อเนื่องและตกหนักด้วย สองชั่วโมงเต็มๆรวมทั้งเขตเทศบาลเมือง ครับ
ทำให้น้ำฝนจำนวนมากหลากเข้าท่วมเขตเทศบาล

ทหารค่ายอภัยบริรักษ์ร่วมกับอบจพัทธลุง
เร่งนำกระสอบทรายแจกจ่ายช่วยชาวบ้านในชุมชน
บ้านหนองบ่อแล้วก็เขตเทศบาลเมืองพัทธลุง
เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องสองชั่วโมงค่ะ
ทำให้น้ำมีปริมาณมากโดยเฉพาะน้ำฝน
แล้วก็ไปหลากเข้าท่วมถนนสายราเมษ

นะคะ เน้นช่วงๆเป็นช่วงๆนะคะนอกจากนี้แล้ว
บริเวณถนนสายรองเช่นถนนสายพัฒนา
ถนนสายหน้าวัดครูหาสวรรค์
ยาวไปเลยจนถึงวิทยาลัยเทคนิค
มีน้ำท่วมไหลผ่านถนนระดับสูงเฉลี่ย
อยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะเนื่องจากน้ำระบายไม่ทัน
พ่อค้าแม่ค้าต้องขายของท่ามกลางสภาพน้ำท่วม
ขณะที่ล่าสุดนะคะมีฝนตกกระจายเหมือนกัน
ครอบคลุมทั้งจังหวัดโดยเฉพาะอำเภอเรียมเทือกเขาบรรทัศน์
ที่อำเภอกงหราอำเภอศรีนคริน
ได้รับรายงานเกี่ยวกับฝนตกหนักต่อเนื่อง
แล้วก็เตือนประชาชนระวังน้ำป่าหลากอีกระลอกด้วยค่ะ

ไปดูเหตุการณ์ดินสไลด์จากภูเขาสันกาลาคีรี

ซึ่งนี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ดินสไลด์ระยะทางเกือบ สอง กิโลเมตร
แล้วก็น้ำได้พัดพาดินหินขนาดใหญ่และต้นไม้ใหญ่
ลงมายังเชิงเขาห่างจากหมู่บ้านเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
กลายเป็นทางน้ำขนาดใหญ่ตอนนี้ถือว่าอยู่ในภาวะเสี่ยง
ที่จะเกิดดินสไลด์ได้อีกตลอดเวลาเพราะว่าดินยังชุ่มน้ำ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้และฝ่ายปกครองสบาย้อย
ได้เข้าสำรวจความเสียหายแล้วนะครับ
พบว่าสวนยางพาราและสวนผลไม้ของชาวบ้านเกิดความเสียหายเป็นระยะทางยาว
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร ก็กินพื้นที่กว่า ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังชาวบ้านก็ต้องพายเรือไปขนย้ายสิ่งของ
ออกจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงถึงหลังคาบ้าน
วิธีการก็คือต้องเจาะแบบนี้นะคะเจาะทำเป็นช่องประตู
เพื่อที่จะเอาของออกมาจากบ้านเพราะกลัวว่าน้ำจะเพิ่มระดับสูงมากกว่านี้
ชาวบ้านหมู่ที่สี่ตำบลบางรักสี่สิบครัวเรือนส่วนใหญ่
เป็นบ้านสองชั้นนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน
เพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำตรัง
น้ำท่วมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยท่วมชั้นหนึ่งก็อาศัยที่ชั้นสอง
แต่เมื่อวานนี้สถานการณ์น้ำท่วมคือเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยแบบนี้
ถึงหลังคาอยู่แล้วแสดงว่าชั้นสองนี่เรียบร้อยไปแล้ว

ใช่ก็เลยต้องเจาะข้างบ้านออกมานะคะ
ก็เลยพยายามไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ต้องเอาของออกไปด้วย

น้ำท่วมครั้งนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่
หนักที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นน้ำท่วมที่เคยจำความได้สูงสุดแล้วปี หนึ่งแปด นี่นะคะ
แต่คราวนี้ระดับน้ำสูงกว่าปีหนึ่งแปดอีก
เพราะระดับน้ำสูง สามถึงสี่ เมตรอะค่ะ
เมตรนี่ก็ว่าสูงแล้วนะแต่ว่าที่นี่ สามถึงสี่ เมตรเลย
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดในตรังนะคะรวบรวมนิดนึงนะคะ

โดยเฉพาะพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอเมืองและอำเภอกันตัง
เพราะจุดนี้เป็นจุดรับน้ำ
ก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลที่ปากน้ำกันตัง
แต่ทีนี้ล่ะค่ะผลจากพนังกั้นน้ำแม่น้ำตรังแตก
แล้วก็เป็นข่าวหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ซ้ำเติมสถานการณ์
ให้ประชาชนในพื้นที่เดือดร้อนหนักขึ้น
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลหนองตรุษบังรักนาโต๊ะหมิง

ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำเป็นรอยต่อกับพนังกั้นน้ำที่แตก

พื้นที่ทางการเกษตรจะเห็นได้ว่าจมน้ำเสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
สถานที่ราชการหลายแห่งบ้านเรือนประชาชนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน
ถูกน้ำท่วมสูงตอนนี้ในจังหวัดตรังค่ะ